ต้องบอกว่าเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่กันจริงนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาไปเที่ยวหาดนางรำที่จังหวัดชนบุรีปรากฏว่าจังหวะหนึ่ง
ได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่าเด็กจมน้ำวิ่งไปช่วยเหลือ
เด็กทั้งสองคนที่จมน้ำรอดแต่ตัวเขาเองโดนคลื่นซัด
เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุนะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์คนจมน้ำเสียชีวิตจุดเกิดเหตุก็คือ
บริเวณหาดนางรำเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายวุฒิชัยเจริญธรรมอายุ ยี่สิบห้า ปี

ตอนนั้นชุดประดาน้ำแล้วก็หน่วยกู้ภัย
มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ไปช่วยค้นหาใช้เวลาร่วมกว่าหนึ่งชั่วโมง
ที่สุดแล้วก็พบร่างวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ก็คือคุณวุฒิชัย
จมอยู่ใต้น้ำห่างจากฝั่งไปประมาณสักสองร้อยเมตร
ทีนี้ไปสอบถามญาติของผู้เสียชีวิต
ก็คือคุณจิรานุษย์ธรรมเมืองคุณอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เล่าบอกว่าตนเองพาครอบครัวแล้วก็หลานมาเที่ยวพักผ่อน
ที่บริเวณหาดนางรำสัตหีบที่ชนบุรี
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนตะโกนบอกว่ามีเด็กถูกคลื่นซัด
ห่างออกไปจากชายฝั่งและกำลังจะจมน้ำ
พอได้ยินแบบนี้ค่ะคุณวุฒิชัยผู้ตายรีบวิ่งไปเลยค่ะ
รีบวิ่งไปดูแล้วก็ตัดสินใจลงไปช่วยเหลือน้องทั้งสองคน
ผลักเด็กทั้งสองคนกลับมาเข้าฝั่งได้ปลอดภัย
แต่จู่ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น
เพราะว่ามีคลื่นลูกใหญ่มาซัดเอาร่างของคุณวุฒิชัย

จังหวะนั้นคุณวุฒิชัยนะพยายามที่จะว่ายน้ำกลับเข้าหาฝั่ง
แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงคลื่นที่มันเป็นคลื่นลักษณะลูกใหญ่ไว้ได้
หมดแรงค่ะจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาและสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตหลังจากที่ไปดูข่าวนี้แล้ว
ก็ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวนะคะ
ชื่นชมความเสียสละของคุณวุฒิชัย
ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ชีวิตแลกมากับสองชีวิตที่รอดมานะครับ